ตื่นขึ้นมาสัมผัสได้กับลมเย็นค่อนข้างสดชื่นค่ะ
ในขณะเดียวกันเรายังคงส่งความเป็นห่วงให้แก่
พี่น้องทางภาคใต้ที่ยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าหลังจากนี้เนี่ย
อุณหภูมิโดยรวมจะค่อยลดต่ำลงค่ะคุณผู้ชม
โดยภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะอากาศเย็นถึงหนาว
ดอยยอดภูอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบห้า องศา
ควรทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ

อุณหภูมิจะลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศา
กลางวันแดดยังคงแรงอยู่ค่ะมีฝนบ้างเล็กน้อย
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศา คลื่นสูง สอง เมตร
ส่วนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักทั้งสองฝั่ง
มีฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร

ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นนะคะ
อุณหภูมิจะลดลงอีกคุณผู้ชม หนึ่งถึงสาม องศา
กับมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ